ในเบื้องต้นก่อนตอนนี้ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมด
มีเจ็ดคนแล้วนะก็คือมีหกคนจับควบคุมตัวอยู่นะครับ
อีกคนประกันตัวในชั้นศาลไปแล้วก็คือนายไก่ตั้งแต่แรก
แล้วก็ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในข้อหาพรากผู้ยาวอนาจารย์รุมโทรมกระทำชำราว
ก็มีนายมิ้งนายเจเยาวชนอีกสองคน
ส่วนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แล้วก็การล่อลวงไปค้าประเวณี
ก็มีเจ๊บีมแล้วก็น้องสาวของนายไก่คือนางสาวแก้ม
ส่วนเตรียมออกหนึ่งหมายก็คือป๊าชอเป็นผู้ซื้อบริการ
อันนี้คือคนที่ตอนนี้มีความคืบหน้าในกระบวนการทั้งหมดนะครับ
เราเจาะลึกไปตรงที่คดีการค้ามนุษย์และการล่อลวงไปค้าประเวณีกันนะครับ
ซึ่งตำรวจปคมเป็นผู้ดำเนินการ
เมื่อวานนี้นะครับตำรวจปคมก็ยืนยันบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนคือเจ๊บีมหรือว่านางสาวแก้ม
จะให้การอย่างไรก็ได้แต่ตำรวจมีหลักฐานในการเอาผิดนะครับ
เพราะตอนนี้เจ๊บีมกับนางสาวแก้มออกมาปฏิเสธบอกว่า
ไม่ได้มีการบังคับขืนใจให้ค้าประเวณี
แต่ตัวผู้เสียหายต้องการเงินและให้ตัวเองเป็นคนติดต่อให้ครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมนะครับ
ควบคุมตัวนางสาวปวีสุดาขันสาธะหรือแก้ม
แล้วก็นายธนพัฒน์แสนคำหรือว่าเจ๊บีม
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์
จากการที่หลอกเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ขายบริการในพื้นที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

โดยทั้งสองคนก็ปิดบังใบหน้าปิดบังใบหน้ามาตลอดอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็อยู่ในอาการที่ ค่อนข้าง จะสลดจาก พฤติกรรมที่ ก่อขึ้น นะครับ เป็นการบูรณา การร่วม องค์กรส่วนต่าง
โดยนางสาวแก้มรับสาภาพว่ารู้จักกับน้องเขาในวันที่เกิดเหตุ
โดยเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีบอกว่าไม่มีเงินกลับบ้าน
และให้ตัวเองช่วยหาเงินให้หน่อย

พร้อมกับอ้างตัวว่าน้องเขาสมยอมเองที่จะทำ

เพราะรู้เท่าไม่ถึงการครับ
วันที่สิบสามน้องเขามาบ้าน
ก็เจอกันพากันไปเที่ยว
ตกเย็นมาน้องเขาก็บอกว่าไม่มีตังค์กลับบ้าน

เขาบอกว่าให้หาเงินให้เขาหน่อย
ก็น้องเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะ

ถ้าไม่สมัครใจก็คงไม่พูดออกมา
ก็เป็นครั้งแรกแล้วจะสอนเป็นบทเรียน

ขอโทษทางน้องทางแม่น้อง
ก็ที่ทำไปก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ที่ทำหน้าที่เป็นแม่เล้านี่เขายอมรับนะคะ

และหากมีใครเดือดร้อนเรื่องเงินถึงจะจัดหาให้เท่านั้น
สำหรับกรณีนี้ตนเองได้รับส่วนแบ่ง
จากเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีห้าร้อยบาท
แล้วก็ยืนยันนะคะสำหรับเจ๊บีมบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้จัก
หรือว่าจะไปสอบถามชื่อของลูกค้า
ที่มาลงชื่อไว้ที่อยากจะใช้บริการแม้แต่รายเดียว
ค่ะ ก็

ถ้าเกิดส่วนตัวหนูหนูคิดพันห้าค่ะหนูตัวหนูเอง

นะคะ ไม่เคยถามชื่อไม่เคยถามอะไรเลย
ถามแค่ประมาณอยู่แถวไหน
ก็เพราะหนูก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะตอบมาตรงหรือเปล่า
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายครึงก็บอกว่า
จากเหตุการณ์นี้ผู้ต้องหาทั้งสองจะให้การอย่างไรก็ได้
แต่จากการสืบสวนสอบสวนพบว่าเด็กที่เป็นผู้เสียหาย

ภาวะจำยอมซึ่งแตกต่างจากการยินยอม
ภาวะจำยอมนะคะท่านพลตำรวจตรีกรชัยอธิบายว่า
จำยอมเพราะอยู่ในท่ามกลางบุคคลที่เป็นกลุ่มเดียวกัน
และน้องเป็นคนที่แตกต่างจากกลุ่มนั้นก็เลยต้องจำยอม
นี่คือความหมายของคำว่าจำยอมเนี่ยนะฮะ

ไปมีส่วนไปเอี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่นะครับ

คดีนี้ตำรวจจะสืบสวนขยายผลหาผู้ร่วมกระบวนการ
ทั้งหมดมาดำเนินคดีป่าชอยเนี่ยนะ
หรือว่าจะมีคนอื่นอีกหรือเปล่า
ที่ติดต่อซื้อเด็กจากทางด้านของเจ๊บีม

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งทั้งสองคนในสองข้อหาฐานสมคบกัน
โดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำผิดค้ามนุษย์แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปชักพาไป
ซึ่งเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปี
ซึ่งภายหลังการแถลงข่าวพนักงานสอบสวนก็ได้คุมตัวทั้งสองผู้ต้องหา
ขออำนาจสารอาญารัชดาเพื่อฝากขังทันที
ส่วนการติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการรายอื่น
ขณะนี้ชุดสืบสวนยังทราบตัวผู้ที่มาซื้อบริการผู้เสียหาย
คือทราบแล้วนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับต่อไปครับ